ก็อยากจะให้เรียนมาทางแนววิทยาศาสตร์
อะไรก็เลยตอนตอนปริญญาตรีเลยเลยเรียนจบวิทยาศาสตร์มา
แต่พอพอเรียนไปสักพักนึงเนี่ย
ก็เริ่มที่จะรู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้ชอบ แนววิชาการสักเท่าไหร่
อยากจะทำในเรื่องของธุรกิจมากกว่า
แน่นอนที่สุดถ้าเกิดว่าเรียนมาแบบหนึ่ง
แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนไปทำงานอีกแบบ
ก็ช่วงแรกก็หางานไม่ค่อยได้
ก็เลย เริ่มที่จะกลับไปถามตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองชอบอะไร

เออเพลินเป็นคนที่ชอบดูหนังนะ
รู้เรื่องซีรีส์เยอะนะอะไรอย่างเงี้ย

เวลาไปดูหนังก็จะเห็นเขาขึ้นชื่อตอนจบ

พี่ก็เลยอยากแปลหนังโรงบ้าง
หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าตัวเอง

เพลินไปไปสมัครงานที่ธนาคาร

แล้วก็ทำมาสักสองปีมั้ง

มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามายืนอยู่ที่จุด

พี่ก็เริ่มรักในในธุรกิจบัตรเครดิต
ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราเสียดายความรู้สองปี
ก็เลยตัดสินใจปฏิเสธค่ายหนังไป
จนมายืนอยู่ณจุดนี้ทุกวันนี้
ครับก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วมั้ง

ไม่ได้อยากเป็นผู้บริหารไม่ได้
ไม่ได้หวังไว้ด้วยซ้ำว่าว่าจะมาเป็นผู้บริหารสาย

แต่ว่าเป็นคนชอบทำการตลาด
รู้สึกว่าการตลาดเนี่ยมันมันเป็นเรามากๆ

มันเป็นผลิตภัณฑ์เดียวของของสถาบันการเงินที่

หรือว่า เราได้ display พรสวรรค์
หรือว่า talent ในในในแง่ของการใช้จินตนาการ
ออกมาในแง่ของการตลาดได้ดีที่สุด
แล้วเพลินบัตรเครดิตมันมันเป็นอันเดียว
ที่สามารถให้เราพลิกแพลง

หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันเป็นตัวเรามากๆ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบคิดใหม่
การหยิบส่วนหนึ่งมาผสมอีกส่วนหนึ่ง

อันนั้นพี่ว่ามันมันจะมาในมุมนั้นมากกว่า
แน่นอนที่สุดเพราะว่าเป็นเป็นคนชอบดูหนัง
ทุกคนก็ชอบดูหนังอะไรอย่างนี้เราก็เลย
เราอยากที่จะเป็นบัตรที่เป็นไลฟ์สไตล์จริงๆ
เพียงแต่ว่าข้อได้เปรียบทางการค้า

มันมีส่วนที่ที่มาจากทาง partner เรา
หลังจากนั้นมันก็เลยง่ายในแง่เรา

ตั้งแต่มีบริษัทนี้มา ยี่สิบ ปี
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ที่เราเติบโตได้มากที่สุด
แต่ว่าถามว่ามันดีไหม
สภาพโดยรวมอาจจะไม่ค่อยดี
นะครับแล้วถามว่าเรา growth มาจากไหน
เรา growth จากการที่ลูกค้าเล็งเห็นความสำคัญ
แล้วก็มาสมัครบัตรมากขึ้น เกือบเท่าตัวหนึ่ง

จากการที่เรามีลูกค้ามาสมัครบัตรเราเยอะขึ้นเนี่ย
มันก็เลยช่วยให้ให้ให้ยอดใช้จ่ายผ่านบัตรเราเติบโตไป

ลูกค้าเริ่มจะใช้บัตรเราเป็นบัตรหลักมากขึ้นในกระเป๋า
มันก็เลยทำให้เราโตเยอะมากๆปีนี้ครับ
เพราะว่าเราเป็นลูกครึ่ง
แถมเราไปได้ในส่วนที่เป็นกรุงศรีคอน sumer
เพราะฉะนั้นเนี่ยในนอกเครือ Central Group เราก็ได้อานิสงส์หรือว่าได้ตรงนั้นกลับมาด้วย
เช่นพวกร้านอาหารแผนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เราเราเราก็ได้ตามหน้าบัตรอื่นของเครือกรุงศรีคอน sumer ด้วย
เราก็เลยกลายเป็นว่าเราได้สิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลกประกบ